ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แล้วน้องแววใช้การร้องและเต้นที่เป็นธรรมชาติขวาใจกรรมการไปได้
ทำให้ตอนนี้ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนนำเป็น สิบเอ็ด ต่อ เก้า
ยกนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่าโดยน้องโจเซ่จะแก้เกมยังไง
และน้องจ๊ะจ๋าจะรับมือแบบไหนต้องมาเชียร์กันต่อในร้องได้

สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
คุณผู้ชมครับเกมการแข่งขันนั้นนะครับเริ่มเข้มข้นมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ
เลยต้องแตะมือกันเพื่อหาทัพมาเสริมกันนะครับ
ตอนนี้มาใหม่ครับพี่ตั๊กพี่ไอและพี่หนุ้ยครับ

วันนี้นะเปิดตัวแบบซ่ากันสักนิดนึง
มีคนจะมาท้าด้วยว่าคุณเนี่ยซ่าจริงหรือไม่

ก็ไม่ได้ท้าตีท้าต่อยนะเขาท้าคุณด้วยเสียงหัวเราะ
อุ้ย นี่ในยุทธจักรเนี่ยถ้าเรื่องเสียงหัวเราะต้องเป็นนุ้ยแล้วนะ
จริง ผู้ท้าชิงคือใครครับ

พ่อ พ่อ น้องนนท์นั่นแหละใคร ใคร จะท้า ชิงนี้

พี่นุ้ยผมจะเริ่มจากคุณก่อนเลยครับ

ใช่ครับหัวเราะแบบซ่าครับพี่
คุณพ่อครับถึงตาคุณพ่อหัวเราะแล้วครับ
แป๊บนึงนะ ตอนแรกคิดว่าบ้าคนเดียวนะ
อันนี้คือคุณพ่อ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้
กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
รอบที่สามยกที่สี่นะครับผม
น้องจ๊ะจ๋าเลือกเพลงเจ็บตรงนี้นะครับ

น้องจ๊ะจ๋าได้ร้องเพลงของพี่ลำไยไปนะคะ

และรอบนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะเอาเพลงของพี่ลำไยอีกครั้งค่ะ
น้องโจเซ่นะครับเลือกเพลงจักรยานสีแดงนะครับ
ของพี่เสกโลโซนะครับผม

ผมนำเพลงองค์พระมาพูดของพี่เบิร์ดและพี่เสกมาร้อง
แล้วผมก็ได้คำแนะนำจากกรรมการเนี่ย
มาปรับปรุงและซุ่มซ้อม

ถ้าพร้อมแล้วลุยไป
รอบที่สามยกที่สี่เริ่ม
เคยเจอกันใช่ไหมลูก
ของการตัดสิน อ้าวลืม อ้าวคือผัดกัน ไม่นิ่งเลย

คนนี้เขามีนักร้องในใจของเขา

เป็นนักร้องอินดี้ใช่ไหมลูกส่วนจ้าจ๋าก็มีเหมือนกัน
แล้วเกิดมีนักร้องไอดอลในดวงใจของเขาตรงกันคนเดียวกันอีก

กองกองห้วยไร่กองห้วยไร่ ผิดครับ
ครูเต้ยครูเต้ย เออครูเต้ย

ก็บอกจนหมดแล้วนะไม่น่ามีลูกทุ่งอินดี้คนไหนแล้วนะ

แซชุมแพ็คหรือว่า

อะไรคิด
บอกอะไรเด็กใช่ไหมบังคับเด็กใช่ไหมให้เด็ก พูดใช่ไหมไม่เอาแล้วนะ มี
ไม่เอาไม่ได้ ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกครับ
น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของน้องมากกว่า

ไม่เลยครับผมผมชอบเขาอยู่ครับ
ชอบจริง ชอบจริง ๆ ใช่ไหมลูก จริงเหรอลูก

ชอบเสียงแล้วลูกแล้วจ้าจ๋าแล้วลูก

จริงแล้วเนี่ยเป็นความฝันของเด็กทั้งสองคนนะครับ
ว่าเฮ้ยไหนเขามีโอกาสได้ขึ้นเวที

เขาก็เลยอยากจะร้องเพลงคู่ด้วยกันสักหน่อย

หนูชอบบทเพลงอะไรคะลูกหนูจะร้องเพลงอะไรคะ
คำแพงกับพี่แซคค่ะ คำแพงกับพี่แซคนะครับลูก บ่แม
มาวันละก็บ่ได้ใจนะ หวานแหลอง
ก็ดังใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่หัวซา นั่งฮ้อนย้อนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างซา
ก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลาย หากเจ้าหลาย
ได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง ขอบคุณค่ะ น้องจ้าจ๋าด้วยครับ เป็นยังไงน้อง ใช่ ครับผม

ผม นะ น้องจ้าจ๋าผ่านไปแล้วนะครับ มาถึงน้องโจเซ่บ้าง ถือว่าร้องเพราะนะครับ เอาเอาเพลงอื่นนะครับไม่เอาเพลงนี้แล้วนะครับ
หลายเพลงครับ ใช่ครับ จริงเหรอ ทำไมแม่รู้จักแค่เพลงเดียวอะ อ่าไม่ค่อยได้โปรโมท
ครับแม่ครับครับ ยอดวิว ต่อจากคำ อะแล้วเดี๋ยวร้องกับโจเซ่เพลงอะไรอะ
งก็เป็นคำฮักครับ ใหม่ล่าสุดเลยก็ โอยเนาะครับ ร้องไห้ได้ไหม หมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เอ้าแล้วโจเซ่จะร้องเพลงอะไรอะลูก กลับคำสาลาครับ อันนั้นเป็นเพลงของพี่ไม้พี่ดม
ใช่ครับ ผมแค่ชอบเสียงของพี่แซคแต่ผมชอบเพลงของพี่ไมค์
เอาเขาชอบเสียงคุณร้องกับน้องหน่อยนะ กับคำสาราครับจากโจเซ่และพี่แต๊กครับ ได้ได้เอาขยับมาเลยครับเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนคน
ดีของอาย แต่กี้แต่
ก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจะข่าว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องโจเซ่ด้วยนะลูกที่ประคองเพลงกับคำสาหร่าช่วยพี่แซคเอาไว้

ลูกจ้านับจากวันนี้เป็นต้นไปลูกจะเปลี่ยนไอดอลไหม

สำหรับยกนี้จะสู้กันระหว่างลูกทุ่งอินดี้นะครับ
ปะทะกับร็อกรุ่นเก่าครับผม
ขอบคุณพี่เลี้ยงพี่แซคชุมแพรครับขอบคุณมากครับลูก

จ๋าวันนี้มาในบทเพลงอะไรคะลูกคะ
เพลงเจ็บตรงนี้ของพี่ลำไยค่ะ
เจ็บตรงนี้ของพี่ลำไยหายทองคำถ่ายทอดโดยน้องจ๊ะจ๋าครับ

ปวดขายังมียาสมุนไพร

จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ
เจ็บปวดจากคนใจดำ
อยากให้อายมันหมดมาคล้ำให้น้องแน่
เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยหนวดให้แน่
เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่
เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก้ควักออกมานวดให้แน่
โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่หนวดให้แน่
เจ็บอย่างนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่
เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่ โอ้
ย กดจุดให้น้องแน่ มา
ได้นะคะ อายเอ้ยเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเห็นจังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า

มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวด
คนใจดำอยากให้
มานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่
ให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลี

โจเซ่ สุดยอดเลยครับเต้นนิดสุด มาถึงคณะกรรมการบ้างนะ
ครับ พี่ไอซ์ว่ายังไงครับ คือพี่ไอซ์เชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้เลยว่าน้องจ๊ะจ๋า

ดีที่สุด แต่ว่าบางทีพอเราตั้งใจมาก
ปุ๊บบางทีมันทำให้เราเกรงคนที่ดูอะสัมผัสได้ว่าเอ๊ะ
เราอาจจะมีความกังวลอยู่ ถ้าผ่อนคลายความ
เกร็งตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะสา
มารถทำให้น้องถ่ายทอดเพลงนี้ออกมา แล้วคนรู้สึกว่า เอ้ย สนุกตาม รู้สึกได้ถึงเนื้อเพลงด้วย เดี๋ยวในส่วนอื่น ๆ เดี๋ยวให้พี่นุ้ยแล้ว

แม่ตั๊กเสริมอีกทีนะครับ จ้ะ
ถามหน่อยจ้าจ๋าชอบร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็วอะลูก ถ้าเกิดว่าลูกชอบร้องเพลงเร็วๆเนี่ย ชอบร้องเพลงเร็วค่ะ

เยอะก็ได้ อันเนี้ยเท่าที่เราดูเนี่ยจ๊ะจ๋าแทบจะเต้นทุก
ประโยคแทบจะทุกคำเลยมัน
กินแรงอะลูก ถ้าเกิดลูกไปโชว์ไป entertain อะไรเงี้ย

เป็นการประกวดเนี่ยอย่างที่บอกอะเนาะเราก็จะต้องเน้นเรื่องเสียงร้องการร้องเป็นอันดับหนึ่ง
ดี๋ยวถ้าเกิดว่าเทปนี้ออกไปจ้าจ๋านั่งดูตัวเองเลยจ้าจ๋าจะเห็น
เลยว่าบางทีมันมีเสียงจมเสียงมันหายไปบ้าง
หรือบางทีมันเพี้ยนอะไรอย่างนี้นะคะลูก
วันนี้ก็ถือว่าทำมาพอใช้ได้ลูกโอเคครับ ขอบคุณพี่ตั๊กครับ น้องนุ้ยเป็นไงลูก
ชอบก็ไม่รู้ เออนึกความ
สึกว่าจ้าจ๋าแข็งแรงนะ แต่ว่าจ้าจ๋าอาจจะเป็นกังวลตรงที่
จำท่าเยอะ เพราะว่าท่ามีเยอะมาก เจ็บ ของเขาเจ็บก็ไม่เจ็บ เจ็บ เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่หนวดให้แน่เจ็บอย่างนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่ เขาจะมีลมมี
อะไรเข้ามาแบบเขาจะใส่รายละเอียดลงไปในในในในเพลง

เขาอะ อยู่ทั้งหมดเลย แล้วก็สื่อสารหมดเลย เพราะว่าจะยืนร้ ครับ
ตัวนั้นธรรมดาก็ไม่ได้ต้องลงมา
แต่ช่วงก้าวขาเดินลงมาเนี่ยมันจะเพี้ยนนิดหน่อย แต่ภาพรวมสำหรับพี่
ชอบนะจ๊ะจ๋าดีค่ะชอบ เอาละครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ รอบที่แล้วนะครับ น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยเอาเพลง
ของพี่ลำไยมาร้อง แล้วก็ชนะด้วยครับ แล้วรอบนี้ครับเขาก็ยังเอาเพลงของพี่ลำไยมาอีก โอ้โห ผมนี่หนักใจ
แทนโจเซ่เลยนะครับ กรรมการค่ะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สำคัญของพวกเรามากเลยนะคะ เพราะว่า
เราคะแนนตามอยู่นะครับสองคะแนนครับ ถ้าจะให้ก็ให้ซับแมตช์นี้เลยนะครับ มันจะได้คู่
ที่ไปพร้อมเป็นจักรยานสีแดง
เพลงพี่ลำไยมาโชว์ในยกนี้
ได้น่ารักสมวัยช่วงหน้าน้องโจเซ่ซึ่ง
ยังรักมั่นในพี่เสกจะเลือกเพลงพี่เสกมาสู้เช่นกันงานนี้กรรมการนะ
ใจแน่ๆ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมา
ทางเดินของใครของมัน เด็กที่กำลังเสียงกำลังแตกหนุ่ม เขาบอกว่าอย่าให้หยุดร้องเพลงนะ ครับ ครับ
หยุดแล้วเนี่ยร้องสิแม่บอกให้ร้องตลอด
และคิวต่อไปนะครับ มาพบกับน้องโจเซ่นะครับ
ที่มากับเพลง จักรยานสีแดง
สู้ไหมครับ พร้อมไหมครับลูก สู้ครับ
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงเพราะๆจากน้องโจเซ่ใน

ชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง เอง คือ
ความสดใสของวัย

ก็มีในบางครั้ง
ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดิน ของใจ
จักรยานขี่เองไม่มี

ทางเดินของใคร

จักรยานสีแดง
ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไป
เจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่เหนื่
ใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกัน
กี่ยานสีแดง ขึ้นมาโยกกันหน่อยครับ ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปี
จะไปถึงยากเย็น
แค่ไหนไม่คำนึง
จะไปเจอวันที่สวยงาม
เหมือนจักรยานขี่เองไม่เหนื่อย

ขี่ไปพร้อมกันจักรยาน
สีแดงมันจักรยานขี่เองไม่มี
มาลากไปทางเดินของใครของมาและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ

ยานขี่เองไม่มีใคร
มาลากไปทางเดิน

จักรยานสีแด
ขอบคุณค่ะ
โจเซ่กับจักรยานสีแดงครับ

กันแล้ว

รู้สึกเมื่อกี้แบบอยากเต้นด้วยเลยค่ะ

ตอนแรกคิดว่าจะยืนร้องอยู่นิ่ง ๆ ไม่
เขาก็จะครึ่งเพลงเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆออกมา
มาสร้างความบันเทิงมามาเรียกคะแนนเสียงจากตรงนี้ได้เหมือนกัน
เออ ก็คือภาพรวมดีสนุกแล้วก็มันฮะโจเซ่
ขอบคุณพี่นุ้ยมากครับพี่ไอ้ครับ
คือด้วยความที่เสียงโจเซ่มกำลังจะแตกหนุ่มอะนะครับ

พอมาร้องเพลงที่มันมีความร็อกแบบป๊อปร็อกแบบเนี้ย

เพียงแต่ว่ามันยากในการควบคุมที่จะทำให้เสียงมันปล่อยออกมา
แล้วมันมันมัน flow มันต่อเนื่อง
ข้อควรระวังของโจเซ่มีอย่างเดียวก็คือตอนกำลังจะแตกหนุ่มเนี่ย
เสียงมันจะถูกใช้งานอ่าเยอะขึ้น
เพราะว่ามันจะต้องขับลมออกมาเยอะขึ้น
อันเนี้ยต้องคอยระวังเพื่อไม่ให้เสียงมันแบบพะเลิดอะ

บอกว่าเด็กที่กำลังเสียงกำลังแตกหนุ่ม

เขาบอกให้ร้องไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะค้นหาเสียงของตัวเอง

เพราะฉะนั้นนะลูกต้องร้องไปตลอดเลยนะ หยุดแล้วเนี่ยร้องสิแม่บอกให้ร้องตลอด ไม่ต้องตลอดขนาดนั้น ไม่ร้องตลอดเวลาอย่างนั้นลูกโจเซ่วันนี้ทำได้ดี คือเขามาสายล็อกนี่ก็เหมาะกับเขานะ ครับ
แล้วแบบอุ้ยเขาร้องออกมาจากข้างในแต่ว่าเพลงนี้ถ้ามันจะให้
มันสุดเลยนะ เพิ่มคีย์ให้โจเซ่อีกสักนิดนึงนะ ให้มันสุดไปเลย นะ คงไกลมันใช่เนาะ แม่เนาะ
ยกนี้น้องร้องเพลงพี่เสกได้เป็นตัวของตัวเองแล้ว
น่าชื่นใจแทนกรรมการ
สอนไปครั้งเดียวทำได้เลย

ช่วงหน้าผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันครับ

ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจำ ทีมที่ชนะ
ทีม

สุดท้าย
เจ็บตรงนี้อ้อยปวดตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่หนวดให้แน่
เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไป
ทางเดินของใครของมัน

พี่แซคเป็นไงบ้างครับกับลูกๆ
วันนี้รู้สึกว่าน้องโจเซ่จะเป็นตัวของตัวเองมากเลย

มีความระบุญระบายมีไดนามิกในการร้องมากขึ้น
Dynamic นี่แปลว่าอะไรพี่เสก ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจำ
ส่วนน้องจ๊ะจ๋านะฮะก็รู้สึกว่ามีความพัฒนาขึ้นนะครับ
แต่ว่าเวลาร้องอาจจะเต้นเยอะไป
แต่ว่าแนวเพลงครับน่าจะเข้า ทางนะครับผม อยู่ ในดวง
ไม่ว่าจะเป็นน้องลำไยหายทองเหลืองนะฮะ

เดี๋ยวไปพบกับพี่แซคกันแล้วกันเหนื่อยมากเลย นะ ขอบคุณครับ
ทำได้ดีครับผมเอาใจช่วยครับ ขอบคุณครับพี่แทมครับ ทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนน ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนน
คะแนนนี้จะได้กับทีมไหนขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
แล้วมาลุ้นกันต่อด้วยครับว่าจะมีคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านใด

ถ้าใช้สองคะแนนจะยกกำลังเป็นสี่คะแนนทันที
รอบที่สามยกที่สี่
ทีมที่ชนะคือทีม
วันนี้ ถ้าคะแนนตก

ถ้าเป็นของเหลือคนละท่าน
นั่นหมายถึงคะแนนเขาจะเพิ่มหนีขึ้นไปนะ
แต่ถ้าสามหนุ่มสามซ่าได้สองคะแนน
จากคณะกรรมการนั่นก็จะตีขึ้นมาเสมอนะครับ
ต่อสิบเอ็ด
รอบที่สามยกที่สี่

คะแนนเสมอกันทั้งสองทีมแล้วนะครับ
เป็น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ครับ

ทีมนู้นก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวยกหน้ามีอีก

ก็รู้สึกแสดงความยินดีกับกลุ่มสามหนุ่มสามซ่าด้วยค่ะ
แต่อย่างพี่นุ้ยนะเห็นเลยสายเต้นเหมือนกัน
ชอบเลยใช่ไหมลีลาท่าทางของน้องอะ

พี่นุ้ยเขาชอบเพลงสนุกสนุกลูกจ๋าเพราะว่า

ว่ามันก็เป็นเพลง สนุกสนานอะไรเงี้ยพี่ เออ จ๊ะจ๋าเลยร้องเพลงถูกใจเขาไงลูก เคยฟังไหมลูกจ๋า เคยได้ยินไหมลูกเคยได้ยินไหม ไม่ได้แล้วลูก ต้องจัด ต้องต้องซะหน่อยต้องซะหน่อย
เพราะฉะนั้นเธอพรหมจารย์เธอพรหมจารย์
ไหมฮะ พรหมจรรย์

เงียบกริบเลยทั้งสตูเลย
คุณแม่หันไปถามมีเพลงนี้จริงๆใช่ไหม
คุณผู้ชมครับร่วมเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วย

พบกันในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
รมการต้องยกคะแนนในยกนี้ให้กับน้องโจเซ
เพราะเห็นพัฒนาการของน้องจริง
ทำให้คะแนนทีมสามหนุ่มสามซ่าตีเสมอขึ้นมาได้เป็น สิบเอ็ดต่อ
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทั้งสองทีม
ติดตามความสนุกและมิตรภาพระหว่างเด็กได้ต่อในรอบที่๓
ยกที่ห้าของร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
น้องจ้าจ๋าครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องจ๊ะจ๋านะคะก็จะนำคำแนะนำของกรรมการไปปรับใช้ในเพลงเร็วค่ะ
ก็ยินดีกับโจเซ่ด้วยค่ะ ที่ทีมสามหนุ่มสามซ่าได้ทำคะแนนตีเสมอแล้วค่ะ
โจเซ่เหรอฮะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเหรอฮะ
ผมก็คิดว่าคำแนะนำในยกที่แล้วเนี่ย ผมนำมาปรับใช้
แล้วมันร้องสบายขึ้น มีความสุขมากขึ้นครับ และเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับความสนุกของเด็กๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
พบกับความเก่งและมิตรภาพของเด็กได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

พูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง

ฉันนั้นถือพรหมจารย์ถือพรหมจารย์เอ้ยถือพรหมจารย์ ถือคนละจานถือคนละจาน
ยนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุมจุมจิ้มจู่โจมแจกปุ่มเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้ม

นี่จะพูดอะไรอะดูแม่แววเขาด้วย